คืบหน้ากรณีที่ผอองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ถูกยิงเสียชีวิตกันหน่อยนะครับ
มันก็เลยต้องมีการตรวจสอบถึงเรื่องของการค้าสัตว์
หรือว่าการนำสัตว์ในสวนสัตว์
ไปค้าไปขายภายนอกสวนสัตว์หรือเปล่า
แล้วมันก็ลามบานปลายไปถึงกรณีของนกแก้วมาคอ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของนอแร็ดนะครับ
นอกจากนี่แหละฮะนอกจากที่เราเห็นเก้งเผือกแล้วนะครับที่เป็นกรณีไปนะครับ
คือความคืบหน้าในการสอบสวนกรณีนี้
กรณีที่นายสุริยาแสงพงศ์
ปถัมภ์ถูกนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณยิงเสียชีวิต
ภายในที่ทำการสวนสัตว์สงขลาขณะที่ลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทาน ชื่อภูมิกับภา
หายไปอย่างปริศนาคือสองกรณีนี้ก็มีกรณีหนึ่ง
ที่บอกว่าลูกเก้งเผือกถูกงูเหลือมกินใช่ไหม
ผ่าท้องงูออกมาเจอซากลูกเก้งเผือก
แต่อีกตัวหนึ่งก็มีการตรวจสอบกันอยู่
ว่าตกลงแล้วมันตายจากสาเหตุอะไรนะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน
เตรียมรื้อคดีของสวนสัตว์สงขลาขึ้นมาตรวจสอบทั้งหมด
เพื่อหาประเด็นความเชื่อมโยงของคดีนี้

สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขตเก้า
และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดสงขลา
โดยจะขยายผลลงลึกในความไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับการบริหารงาน
ในสวนสัตว์สงขลาหลายประเด็นเช่น
กรณีการตัดสิทธิ์บริษัทที่เข้ามาประมูลงานก่อสร้างต่างในสวนสัตว์สงขลา
มูลค่าถึง สี่สิบเก้า ล้านบาท
และกรณีที่สวนสัตว์สงขลาเข้าแจ้งความไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในเรื่องทรัพย์สินที่หายไป
โดยเฉพาะกรณีทั้งสัตว์หายและกรณีนอแร็ดหายไปเมื่อปี สองพัน

คือนอแร็ดขาว ที่เป็นแร็ดที่ถูกเลี้ยงไว้ที่สวนสัตว์สงขลา
เนี่ยนะครับ แรดมันตาย
ทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่มีการตัดเอานอแร็ดสองหน่อ
แบ่งเป็นนอที่งอกออกมาแล้วนะฮะแหลมหนึ่งนอ
และนอที่อยู่ใต้ผิวหนังไงคุณเรียกว่านอทู่อีกหนึ่งนอ
แล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่คณะวิทยาศาสตร์มอวิทยาเขตหาดใหญ่
แร็ดมันตายตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปี
แต่ต่อมานะฮะทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาเนี่ย
ได้มีการติดตามนอแร็ดสองนอที่เก็บไว้ที่มอ.
แล้วก็ไปพบข้อมูลบอกว่ามีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาเอง
ทำการเบิกคืนนอแร็ดไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี ห้าหก นั่นแหละ
คือแร็ดมันตายปีเดียวตัดนอไปเก็บไว้ที่มอแค่ปีเดียว
แล้วมาเบิกนอแร็ดกลับไปแต่ปรากฏว่านอแร็ดทั้งสองนอหายไปอย่างปริศนา

นี่แหละฮะคุณคิดดูนอแร็ดนะ
เขาบอกว่าถ้ามูลค่าในตลาดมืดเนี่ยนอเป็นล้าน นะครับ
แล้วก็บรรยากาศภายในสวนสัตว์สงขลาณขณะนี้นะคุณ
คือเขาก็เปิดให้ประชาชนเข้าท่องเที่ยวตามปกติแหละนะครับ
ประชาชนก็ไปดูสัตว์ไงคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้เรื่องเกี่ยวกับการบริหารแหละ
ขอให้ได้ดูสัตว์อะไรก็ตามเขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยว
เปิดให้เด็กเข้าไปดูสัตว์ได้ตามปกติ
ส่วนการบริหารจัดการภายในการตรวจสอบเรื่องราวต่าง
ก็มีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นต่อไป
ก็เป็นสามกรณีนะเก้งเผือกนอแร็ด
แล้วก็เรื่องของนกมาคอที่หายไปอีกหลายตัวนะฮะ